สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษรา
สุดสัปดาห์นี้จนถึงกลางสัปดาห์หน้า
ฟ้าจะปิดและมีโอกาสเกิดฝนได้มากถึงร้อยละแปดสิบของพื้นที่
เนื่องจากลมฝนประจำฤดูยังคงหอบ
เอาความชื้นเข้ามาเป็นฝนในพื้นที่ประเทศไทย
และบวกกับสุดสัปดาห์นี้พายุที่กำลังจะสลายตัว
จะเข้าปกคลุมพื้นที่ประเทศลาวและกัมพูชาจะทำให้ไทยฝนเพิ่มขึ้นชัดเจนค่ะส่วนค่าเฉลี่ยของฝนวันนี้อยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงแปดสิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่ตกที่ชายฝั่งภาคใต้และภาคตะวันออก
ลักษณะแบบนี้ระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากด้วย
ส่วนคลื่นในทะเลอันดามันอาจจะสูงได้มากถึงสามเมตร
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งค่ะ
พื้นที่กรุงเทพมหานครฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่
แต่วันพรุ่งนี้มีโอกาสเกิดฝนมากถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
ฤดูฝนแบบนี้วางแผนการเดินทางก่อนออกจากบ้านด้วยนะคะ